จากเหตุการณ์คนร้ายย่องเบาขโมยเงินขโมยของ

ที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าสงสัยผีสิงผู้ชายคนนี้แน่เลย
ผู้ชายคนนี้เขารู้จักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งทำงานด้วยกัน
อายุน้อยกว่าอีกคนอายุมากกว่า

แม้ว่าจะไม่ใช่พ่อลูกแท้ก็ตามรักเคารพกัน
วันดีคืนดีฝั่งที่อายุน้อยกว่าซึ่งเป็นเหมือนกับลูกชายเนี่ย
ต่อยปากพ่อปากแตกปากเขียวปากช้ำเลย

นั่นสิทุกคนก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมมีอาการแปลกแบบนี้
แล้วท่าทางคล้ายกับเหมือนกับคนเมาคนคลั่ง
เขาลือกันว่าสงสัยผีเข้าสิงหรือเปล่า
ผีอะไรอะดูเหตุการณ์ก่อนครับ
จะตามมาเอาคืนครับเพราะว่าคนชื่อออฟเนี่ย
ถ้าตามในคลิปเขามาตามหาไง
ออฟมึงกล้าต่อยกูแบบนี้เลยเหรอ
ก็สงสัยคงจะโดนคนชื่อออฟเนี่ยต่อยเข้า
ก็เลยมาตามล้างแค้นเอาคืนครับ

วุ่นวายอยู่พอสมควรครับที่บริเวณห้องเช่าแห่งนี้
อยู่ในพื้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองครับ

จริงแล้วเขารักกันเคารพกันเหมือนพ่อเหมือนลูกนะ
แม้จะว่าไม่ใช่พ่อแท้ลูกแท้กันก็ตาม

คนที่อายุมากกว่าเป็นผู้รับจ้างรับเหมา
ส่วนคนที่อายุน้อยกว่าก็ทำงานด้วยกัน

แต่ว่ารักและเคารพกันเหมือนพ่อและลูก
ที่เป็นแบบนี้ที่เขาบอกว่าสงสัยผีเข้าสิง

เห็นว่ากินเหล้าด้วยกันแล้วก็มีอาการคลั่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะ
แล้วคุณผู้ชมจะร้องอ๋อเลยว่าผู้ชายคนนี้

ดิฉันจำได้เพราะดิฉันจำรถเขาได้

บอกว่าช่วยผมหน่อยถูกลูกน้อง

ต่อยเข้าไปที่หน้าโดนเข้าไปที่ปาก
อยากให้ผมช่วยแจ้งตำรวจอันนี้ก็คือคุณประเสริฐ
ฉายาลิ้นตวัดสัมผัสวิญญาณเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ทั้งที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันดีสองคนนั้นน่ะ
แต่พอเมาปั๊บเอะอะปุ๊บโวยวายทันทีแล้วก็มีเรื่องชกต่อยกัน
ส่วนตัวเขาเชื่อว่าที่มีอาการแปลกๆแบบนั้นอะส่วนหนึ่งเมาด้วยขาด สติด้วย เออค่ะ
แต่คุณประเสริฐลิ้นตวัดสัมผัสวิญญาณเขามองในมุมมองส่วนตัวว่า
เป็นไปได้ว่าวิญญาณผีเฮียนจากการที่เขาขับรถคันนี้
อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยตระเวนไปไหนต่อไหนมาเนี่ย
แล้วก็อาจจะมีผีเฮียนติดมาจากที่ต่างๆด้วยไปเข้าสิงหรือเปล่า
จนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นย้ำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับและลองฟังเจ้าตัวเขาเล่าเพิ่มเติมหน่อยฮะ
ผมเป็นเจ้าของห้อง ก็ทำใจลำบาก
ทีแรกก็เรียกพ่อพ่อกันผมก็คิดว่ามีอะไรครับ
กินไปกินมาลูกก็ดันไปต่อยพ่อจนขอบตาเขียวหมด
เออก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนกินเหล้า
กินแล้วอยู่สงบเสงี่ยมเจียมก็ไม่ว่า
ให้อยู่สงบเสงี่ยมเหมือนน้องจีจี้นะ
เปรียบเทียบด้วยมีการเหมือนกับ สอนด้วย
ว่าเออจะกินเหล้าเนี่ยก็กินแล้วให้มันสงบเสงี่ยม
มันมีสติหน่อยดูเหมือนน้องจีจี้น้องจีจี้คือใครอะ
งูที่ห้อยอยู่ที่คอของพี่เขานั่นแหละครับ
ชื่อจีจี้เป็นงูที่สงบเสงี่ยมไม่ได้เลื้อยไปไหน
ไม่ได้รัดคอพี่เขาด้วยเขาก็เลยแบบอะ
ฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่ากินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรา

คงจะกลัวถูกแจ้งความถูกจับดำเนินคดีมั้ง
ส่วนคนที่ถูกต่อยจะเอายังไงต่อ
เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปกันแล้วกันครับ
คือเอาแต่พอดีไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์บานปลาย
กินที่ห้องต้องไปจบที่โรงพักก็มีอยู่หลายครั้ง
แล้วจะกลับมานับถือเป็นพ่อลูกกันอีกไหมคะ ค่ะ นั่นสิครับ